ออกมาเต้นเออออกมาเต้น
เด็ดขาดลีลาไปเลย

นี่ไง มันก็สั่นเกินไปไอ้สั่นอย่างนี้ไม่น่าจะเป็นสั่นเพราะหนาว ตลอดเลยอะคุณ
สั่นเพราะ เออน่าจะขาดอะไรบางอย่าง
ไม่ใช่ไม่ได้ขาดดิฉันว่าดิฉันเกินอยู่นะ

ยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องเติมเต็มเข้าไป
ค่ะดิฉันว่าดิฉันก็เกินประมาณนึงแล้วเอาไว้เท่านี้ดีกว่านะคะ
ที่บอกว่าทำท่านี้เนี่ยเพราะว่าช่วงนี้มันเข้าหน้าหนาวแล้ว
หลายจังหวัดเนี่ยอากาศอุณหภูมิก็ลดลงเริ่มที่จะเย็นกันมากมายใช่ไหม
ไปเที่ยวไหนก็อย่าลืมเตรียมเสื้อผ้าให้มันพร้อมด้วย
หนาวแล้วนะเธอเจอคนที่ถูกใจหรือยัง
ยัง ถามหรือบอกใคร

รีบสิคุณ ขอแบบนี้ช้าได้ไง
ช่วงนี้มันประมาณว่าเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายที่จะเข้าสู่ปีใหม่แล้ว
ใช่เผลอแป๊บเดียวนะจะเข้าสู่ปีใหม่แล้วนี่ก็พฤศจิกายนแล้ว
อีกเดือนเดียวธันวาคมปีใหม่แล้ว
เพราะฉะนั้นถามคุณผู้ชมหน่อยแล้วกันนะครับว่าค่ะ
เขาดาวนี้เนี่ยวางแผนจะไปเที่ยวไหนกันดี
สิ้นปีนี้จะไปเที่ยวไหนกันดีนะ
บางคนบอกว่าไม่ได้ไปไหนไปเข้าวัดทำบุญก็ได้เหมือนกัน

หรือว่าจะขึ้นเหนือลงใต้อะไรยังไงก็บอกเราหน่อยแล้วกันว่ามีแผนการยังไงนะ
บางคนเนี่ยนะสาวบางคนไม่รู้ไง
เขาดาวไปไหนไม่รู้
ส่วนตัวหนูยังไม่มีใครกับเขาเลย
เขาดาวน์ไปไหนไม่รู้แต่ที่รู้ไม่มีใครเขาด้วยเลย

เราก็พร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้กับคนเหงา
ถูกต้องเพราะเราก็เหงาเหมือนกัน
อยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ชมกันแบบนี้ส่งไลน์มาพูดคุยกันจะได้หายเหงากันไปนะคะ
พูดถึงเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวในช่วงสิ้นปี
อย่างที่บอกว่าหน้าหนาวแบบนี้เมืองไทยของเราก็มีสถานที่ท่องเที่ยวสวย

โดยเฉพาะไปชมจุดชมวิวที่เป็นทะเลหมอกสวย
ก็ต้องขึ้นเหนือ ขึ้นเหนือกันไปที่จังหวัดเชียงใหม่
หมอกขาววิวสวยอลังการมาก
ไปค่ะไปชมทะเลหมอกกันที่สุยถังค่ะ

สุยถัง ชื่อเหมือนอยู่เมืองจีนเลยเนาะ ใช่
แต่ว่าอยู่เชียงใหม่ค่ะ พาไปถ่ายรูปเช็คอินพร้อมกอดทะเลหมอกสวยๆกันที่นี่เลยนะคะ
จุดชมวิวสุยถังหรือว่าชื่อเต็มว่าจุดชมวิวฐานปฏิบัติการสุยถังค่ะ
เป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากอีกหนึ่งจุดของดอยอ่างขาง
สามารถชมทะเลหมอกได้แบบใกล้ชิดมากคุณดูสิเหมือนหมอกมันโอบล้อมเราไปเลยเนาะ
ห่างจากสถานีเกษตรหลวงดอยอ่างขางไปทางหมู่บ้านอรุโนไทย
อำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเอง
เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับชมวิวทะเลหมอกที่อยากแนะนำนักท่องเที่ยวเลยนะคะ ครับ
ลักษณะของทะเลหมอกจุดชมวิวแห่งนี้เนี่ยนะคะเรียกว่าลำทานแห่งสายหมอกค่ะคุณ

เพราะว่ามันเหมือนลำทานมันเหมือนน้ำคุณมองลงไปสิ

เพราะว่ามันจะอยู่ในแอ่งที่ลายล้อมไปด้วยหุบเขาด้วย
มองไปเหมือนน้ำไหลคดเคี้ยวไปตามหุบเขาสวยงามนะคะ
และจะเกิดขึ้นทุกวันในช่วงปลายปลายปีแบบนี้
สามารถมองเห็นทะเลหมอกได้ทุกวันนะคุณ
จะเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเวลาเที่ยงคืนไปจนถึงเวลาประมาณสิบโมงของทุกวันนะคะ ครับ
ได้ตั้งแต่กลางคืนไปจนถึงสายเลย
และที่นี่ก็มีบริการลานกลางเต็นท์ของเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติ

รวมทั้งร้านอาหารแล้วก็ห้องน้ำที่สะอาดสะอ้าน

ใครอยากจะไปเที่ยวชมลำทานแห่งสายหมอกจุดชมวิวสุยถังนี้นะคะ
ไปชมกันได้เลยที่อำเภอชัยประการจังหวัดเจียงใหม่เจ้า

มันเหมือนลำทานมันไม่เหมือนเป็นหมอกนะ
ถ้ามองเผินมันเหมือนเป็นน้ำไหลแล้วก็มันโอบล้อมตัวเราแบบนี้
เป็นอีกหนึ่งจุดเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากแนะนำว่าถ้าเกิดใครยังไม่รู้ว่าสิ้นปีนี้จะไปไหน
อย่าลืมไปจุดชมวิวสุยถังกันค่ะ
ส่วนอีกที่หนึ่งนะครับอยู่ใกล้กันเลยไปเชียงใหม่แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวจะพาไปเชียงรายไปภูชีฟ้าหลายคนรู้จักกันดี

ชี้ฟ้าอย่างนี้เลยทีเดียวเชียวแล้วครับ
บรรยากาศในช่วงนี้ก็ แน่นอน นี่ก็ สวย
นาวแล้วแล้วก็เป็นภาพที่สวยงามเหมือนกับทุกปีที่ผ่านมานะครับ
จุดนี้นะครับก็คือภูชีฟ้าอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะครับ
เป็นอีกหนึ่งสถานที่สุดฮิตเลยครับในการชมทะเลหมอกชื่อดังของจังหวัดเชียงราย
เพราะว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับเป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยว
ช่วงนี้นะอากาศเย็นสบายครับท่ามกลางอุณหภูมิที่ลดลงเนี่ยอยู่ที่สักประมาณสิบองศา
เรียกได้ว่าหนาวจับใจแต่ยังไม่มีใครมาจับจอง
คุณคะสิบองศานี่หนาวมากนะต้องแต่งตัวเสื้อผ้าให้พร้อมหน่อยนะ
ถูกต้องครับต้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดี
ส่วนนี้เจ้าหน้าที่เขาถือทรโขงมาด้วย
มันเป็นนโยบายของเขาในปีนี้นะครับ
ที่จะช่วยกันในการนำขยะเนี่ยลงกลับไปที่ข้างล่าง
หลายคนเนี่ยเอาอาหารการกินขึ้นมาด้วย
ใช่หลายปีก็ประสบปัญหามีขยงขยะเหลืออยู่บนยอดด่ อยบ้างอะไรบ้างใช
เจ้าหน้าที่ก็พยายามเป็นพิเศษเลยนะครับในการที่จะประชาสัมพันธ์
พูดคุยกับนักท่องเที่ยวว่าเอาขยะขึ้นไปเอาขนมนมเนยอะไรขึ้นไปเนี่ย
อย่าลืมนะพกกลับลงมาด้วยเป็นโครงการขยะคืนถิ่น
ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์นะครับ
ก็อย่างที่บอกเขาไม่ได้ห้ามนักท่องเที่ยวไม่ให้เอาของขึ้นไปนะ
ถูกต้อง เอาขึ้นไปได้แต่เอาไปแต่พอดีไปทานอะไรบนนั้น
แล้วก็อย่าลืมเอากลับลงมาด้วยต้องมีความรับผิดชอบนะครับ
เพราะว่าเราขึ้นไปเที่ยวแล้วก็ช่วยกันรักษาความสะอาด
แล้วอีกหนึ่งสิ่งที่เน้นย้ำเลยก็คือการห้ามนักท่องเที่ยว
ไม่ให้ข้ามลวดสลิงเพื่อไปถ่ายภาพบริเวณจุดเสี่ยงโดยเด็ด ขาด เนี่ย
เขาจะมีป้ายไว้อันตรายก็คือตรงที่อันตรายเนี่ยห้ามก้าวเข้าไป

โอ้โหก็ข้ามพรมแดนไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลยล่ะครับ
โอ้กิ้งหลุนเป็นลูกขนุนเลยทีเดียว
กลิ้งอย่างเดียวไม่พออาจจะเสียชีวิตนี่แหละค่ะคุณมันอันตราย
เขาเลยต้องห้ามปรามกันเอาไว้นะครับไป เที่ยวได้แต่ก็ ต้องเชื่อฟังคำแนะนำของเจ้าหน้าที่นะครับค่ะ อืม
ใช่ค่ะต้องมีความรับผิดชอบต่อตนเองแล้วก็รับผิดชอบต่อสังคมด้วย
นะคะแล้วก็ไปยืนเต้นเต้นเต้นข้าง น้องสองคน

ลองทำแล้วไม่น่ารักเหมือนเขา อย่าทำดีกว่า
จริงเคยไปเชียงใหม่ โอ้ติดทุกวัน จริง ติดไหม กรุงเทพก็ติดที่ไหนก็ติดตอนนี้
คือในตัวเมืองเชียงใหม่ต้องยอมรับนะยิ่งถ้าคุณผู้ชมเป็นคนเจียงใหม่
น่าจะรู้กันดีว่าติดกับเจ้า ติดมากๆเลยเจ้า เจ้า
ละปูนร้อนมากฮ้อนมาก ละปูนฮ้อนเหรอเจ้า เจ้า ค่ะ ฮ้อน ฮ้อนฮ้อนแปลว่าร้อนมาก ก็ว่ากันไปนะครับ ดูในจังหวัดไหนยังไงก็ไลน์มาพูดคุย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
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max Highlander รุ่นพิเศษ Stealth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
ไปทานกาแฟ แล้วก็อาหารอร่อยอร่อยด้วย ร้านนี้มีชื่อว่าร้านโรงนาคาเฟ่เฮ้ย
โรงนามารวมกับคาเฟ่มันเป็นยังไงนะ ติดตามหา
ตอบได้ในช่วงของตลอดกินเดี๋ยวจะไปพร้อมกับรถคู่ใจคันนี้นะครับ
พามาถึงที่ร้านแล้วครับโรงนาคาเฟ่ร้านนี้อย่างที่ผมบอก
แล้วข้างในนี่เดี๋ยวจะไปดูนะมีอีกหลายฮีโร่เลย
จากหลายการ์ตูนด้วย ตามมาตามมาตามมาตามมา
นี่คุณผู้ชมเห็นไหมเดินมาในร้านบรรยากาศเย็นสบาย
อันนี้คุณคุณโงกุลจากดราก้อนบอลนะครับ

อุ้ย สวัสดีครับ นึกว่าหุ่นโอ้โถเจ้าของร้านพี่ก้อง รอตั้งนานแล้ว สวัสดีครับ
กว่าจะดึงหลุดออกมาได้ครับเห็นแต่งตัวงี้พี่ก้องไม่ได้ต้องนะครับ
แต่เป็นคนรักสนุกแล้วก็รักเรื่องของตัวการ์ตูนในวันนี้นะครับ

พาคุณผู้ชมมา ตลอดกินกันอาหารวางเรียงรายเพียบไปหมดแล้ว
แต่ ก่อนที่จะไปชิมนะเดี๋ยวพูดคุยกับทางเจ้าของร้านให้เขาเล่าถึงที่มาที่ไปหน่อยว่าครับผม
โรงนาคาเฟ่เอ๊ะมันมีที่มาที่ไปของร้านนี้ยังไงเอ่ย
ที่มาที่ไปจริงๆแล้วมันเกิดมาจากเพื่อนคนหนึ่งเขาอยากจะทำออฟฟิศ
แล้วก็ มีร้านกาแฟเล็ก ๆเราเองก็เอ่ออยากจะทำร้านกาแฟเล็กเหมือนกัน ครับครับ
ก็เลยแบบว่าเอามารวมตัวกันอยู่ที่นี่ชื่อโรงนาเนี่ยเอาลงไปมันคือ
ที่เก็บข้าวถูกไหมครับแต่ของเรามันคือยุ้งเก็บความ อะไรทุกอย่างอยู่บนโลกนี้ ครับ
เป็นความคิดแหละมันสามารถอยู่ในนี้ได้
พอมันเก็บความคิดมันเหมาะสำหรับคนที่มานั่งหาไอเดียทำงาน
ปุ๊บแล้วก็คิดอะไรไม่ออก ทีเขาเห็นตัวการ์ตูนเขาอ่านหนังสือการ์ตูนครับ
อาจจะได้ความคิดอะไรเข้าไปทำงานเขาได้ นี่ที่สำคัญที่เขาวางเรียงรายอย่างนี้นะ
คุณผู้ชมเดินเข้ามาเนี่ยไม่ได้สั่งกันธรรมดานะเมนูนี้ต้องสกุงสแกนกันด้วยใช่ไหม นี่ ใช่ครับ

เดี๋ยวนี้คนอ่านดูมือถือใช้มือถือกันเยอะ
สแกนหน้าจอแล้วก็นี่เลยมาสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาชิมกันเลยว่าแต่ละเมนูนั้นรสชาติเป็นยังไงครับ นะครับผม
เข้มข้นและที่สำคัญเขาใช้กระดูกหมูอ่อนมันกรุบพอดีอะ

สุดยอดเลยนะครับแต่ละอย่าง

ตรงเข้ามาแล้วจะเจอวงเวียน
วงเวียนเสร็จปุ๊บตรงมาอีกสองแยก

ครับ เมตตาธรรมสถาน นี่แหละครับก็มาทานกันได้นะร้านนี้ ครับ
ตลอดกินทั่วถิ่นไทยก็มาถึงที่แล้วนะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะรออะไร
มาสิครับอร่อยจริงร้านนี้ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณพี่ก้องมากเลยนะครับได้ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ แค่โอกาสกับทางช่วงของตลอดกินทั่วถิ่นไทยในรายการตลอดข่าวของเรามาตลอดถึงที่เลยทีเดียว
เอาล่ะสัปดาห์หน้า ผมจะพาคุณผู้ชมไปไหนนั้นติดตามกันให้ได้นะ
เดี๋ยวจะไปพร้อมกับรถคู่ใจของผมนะครับ Isuzu D-Max Pickup ดีสุดๆ
ไอรอนแมนนี่หนามากค่ะคุณ พุงคุณนะคะ หนาแน่นมากเลยหรือจะเป็นชั้นไขมัน ชุดเกาะหนาเหรอ
ของเขาอร่อย ทาน เต็มที่เลย ใช่แล้วอ๋อทานเยอะ ทานจุ หาไม่ยากด้วยนะ อยู่แถววิภาวดีเนี่ยเองนะ
ถนนวิภาวดีก็เป็นถนนที่ใช้การจราจรเยอะกันพอสมควรหลายคนน่าจะถ้าผ่านไปผ่านมาลองแวะกันดูได้
Confirm ว่าอร่อยไปลองทานกันดู เพราะคุณชนะทานเยอะแล้วก็เลย confirm ว่าอร่อยแน่นอน
นะจริงมีคุณผู้ชมส่งไลน์มาคุยกันเยอะมาก บอกว่าลูกชิ้นปลาก็น่า ทานคุณ ต้นบอกแบบนี้นะคะบางครับโอ้โ ฮ ครับ
คนก็ส่งมาพูดคุยกับเราเรื่องของไอเดียที่จะไปเที่ยวในช่วงสิ้นปีบอกกันหน่อยบางคนบอกว่าคงจะนอนดูดาวอยู่ที่บ้านนั่นแหละอ๋อนอนดูดาวอยู่ที่บ้าน
ทุมธานีคลองสาม ครับแต่ละที่นะก็มีไอเดียที่แตกต่างกันออกไป
ยังไงก็เล่าสู่กันฟังไลน์มาพูดคุยกันได้ ช่วงนี้พักกันครู่เดียวช่วงหน้ามีอะไรให้ดูใช่แล้ว
เดี๋ยวไปดูกันหน่อย ช่วงหน้ารับรองคุณผู้ชมค่ะฮือฮาแน่น อนฮือฮาไหมล่ะนี่คือต้นกฐินนะคะคุณ เฮ้ย อะไรจะ สูงใหญ่
ต้นกระถิ่นยักษ์สูงเท่าตึกสามชั้นโอ้โหจะยิ่งใหญ่อลังการอะไรขนาดนี้เดี๋ยวมาดูกัน
แล้วนอกจากนี้จะไปกินข้าวแกงครับ
ข้าวแกง เพราะว่า ร้านนี้ไม่ธรรมดาน้องใบตอง โอ้โหเขามีเมนูมากมาย
วางเรียงรายกายกองยาวยาวหลายเมตรอะ โอ้โฮ
ยาวที่สุดในพัทยาเอาเดี๋ยวมาติดตามกันในช่วงหน้าครับ